การเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในซอยประชาอุทิศห้าสิบหก
ย่านทุ่งครุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ ค่ะ
จากว่าผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบ้านรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะบ้านถูกเพลิงไหม้พยายามจะวิ่งเข้าไปในกองเพลิง

นะฮะชาวบ้านต้องลากออกมาก่อน

คือก่อนที่บ้านมันจะไหม้ทั้งหลังและตัวเขาเองจะไม่ปลอดภัยซะด้วยคุณผู้ชม
สุดท้ายช่วยลากกันออกมาได้แล้ว
กรุงเทพกับบ้านหลังนี้เลขที่สี่สิบแปดครับเป็นบ้านไม้สองชั้นนะฮะ
เพลิงกำลังลุกไหม้จากชั้นล่างลามลามขึ้นไปด้านบนเห็นไหม
แสงเพลิงแดงฉานแบบนี้แล้วก็ลุกลามเร็วมากเพราะว่าเป็นบ้านไม้
แล้วก็ลามบ้านข้างข้างอีกสองสามหลังด้วยกันนะฮะ
ดับเพลิงมาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าจึงสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ
เสร็จแล้วเนี่ยบ้านของชาวบ้านเสียหายไปรวมแล้วสามหลังนะครับ
แต่ว่าก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตทีนี้ไปถามทางด้านของนายชวลิต
อายุหกสิบหกปีก็บอกว่าผมนอนอยู่ในห้องนอนอันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะ
ได้กลิ่นอะไรไหม้ขึ้นมาลุกมามองหูยแสงไฟมันแดงมาจากหลังห้องนอน
ก็รีบปลุกญาติพี่น้องขึ้นมาช่วยกันดับนะ
ส่วนบ้านที่เป็นเหตุเพลิงไหม้เป็นต้นเพลิงไม่มีคนอยู่บ้านหรอก
เพราะว่าไปต่างจังหวัดกันหมดขณะที่นายทัศยุเนี่ยบอกว่า
ชายที่คุ้มครั่งเนี่ยเขาเป็นใครรู้ไหมเป็นลูกของเจ้าของบ้านหลังต้นเพลิงนั่นแหละ
เขาโมโหว่าทำไมไฟไหม้บ้านของพ่อของแม่เขาก็เลยแบบคือรับไม่ได้ก็เลยวิ่งเข้ามาในบ้าน
นะเพราะละแวกนี้เป็นเป็นพี่น้องและเป็นครอบครัวใหญ่นะฮะเอาไปฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนะครับ ผมได้กลิ่นพอได้กลิ่นเหม็นไหม้ปุ๊บผมก็เลยตะโกนเรียกบอกไปดูที่เนี่ยที่ไหนเหม็นไหม้ก็เลยคือกันปลุกปลุกกันขึ้นมาก็ไปดูเจอหลังนี้พอดี

บ้านต้นเพลิงเนี่ยไม่มีคนอยู่เพราะว่าพ่อแม่เขาเจ้าของบ้านเขาเอาไปต่างจังหวัดหมด
แต่คนที่วิ่งเข้าไปเป็นลูกชายของบ้านต้นเพลิงซึ่งอยู่บ้านอีกหลังนึง
แต่รับไม่ได้ที่บ้านพ่อแม่ถูกเพลิงไหม้ก็เลยจะวิ่งเข้าไปเหมือนแบบสติหลุดพยายามจะไปช่วยแต่มันช่วยไม่ได้ไง
แล้วตัวเองก็จะไปอยู่คากองเพลิงไว้ได้ชาวบ้านก็เลยลากออกมา
แต่ว่าเบื้องต้นสาเหตุยังไม่ทราบว่าไฟไหม้เกิดจากอะไรเพราะว่า
บ้านที่เป็นต้นเพลิงไม่ได้มีคนอยู่บ้านก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ยังดีนะที่ชาวบ้านเนี่ยไปช่วยเอาตัวออกมาได้นะคะ